เกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาทีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะ
เป็นอุบัติเหตุวัยรุ่นอายุสิบห้าปีสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์แข่งกันมาค่ะ
แล้วเขาหักหลบรถเก๋งค่ะที่วิ่งสวนทางมา
จังหวะนี้เสียหลักค่ะสรุปก็คือเกิดอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะสองศพแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งราย
เหตุเกิดบนถนนทางคู่ขนานกาญจนาพิเศษคลองสามวาค่ะ
ตำรวจสพคันนายาวขออภัยตำรวจสนคันนายาว
พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันจุดนี้ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุเกิดบนถนนคู่ขนานกาญจนาพิเศษ
ครองสามวากรุงเทพมหานคร
ไปถึงไปพบผู้เสียชีวิตเป็นชายค่ะ
อายุประมาณสิบห้าปีอยู่ในสภาพนอนหงาย
ไม่สวมหมวกกันน็อกห่างไปห้าสิบเมตร
พบผู้เสียชีวิตอีกรายเป็นชายอายุประมาณสิบห้าปีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกเช่นกันคือนอนจมกองเลือดอยู่
นอกจากนั้นค่ะยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เป็นชายอายุประมาณสิบห้าปีเหมือนกันเลยนะคะ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว

มีทั้งหมดสามคันด้วยกันนะคะล้มคว่ำไปเลย
เหลือแต่โครงรถชิ้นส่วนเนี่ยโอ้โหดูสิกลายเป็นเศษเหล็กไปเลยอะค่ะ
กระจัดกระจายเต็มพื้นถนนไปหมด
ห่างไปอีกประมาณสิบเมตรไปเจอรถเก๋งสีขาวในสองคันจอดอยู่นะคะ
ทั้งสองคันก็มีรอยชนแล้วก็เสียหายด้วย
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์
มาจากวัดคูบอนมุ่งหน้าอำเภอลำลูกกา

มีรถเก๋งสีขาวขับนำหน้าอยู่
จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์สามคันขี่มาด้วยความเร็วแข่งกันมา
ระหว่างนั้นรถเก๋งสีขาวขับสวนทางมาพอดีค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันหักหลบ
แล้วเสียหลักค่ะไปเกี่ยวกับรถเก๋งอีกคัน
สุดท้ายเกิดเหตุนี้ขึ้นมาค่ะ
อไซค์แข่งกันมา ครับผม ชนกันเอง น่าจะชนกันเองไม่งั้นก็ประสานงานกับรถเลนตรงข้ามครับเพราะว่าเขาแข่งกันมาคือ มันเป็นช่องที่ว่าต้องต้องแอบเลี้ยวอะตอนนั้นเอง ย้อนกลับไป
ตอนแข่งกันเนี่ยเราเราเห็นไหมกี่คัน สองคันครับ สองคัน ก็คือคันที่ชนกันอยู่นั้นใช่ไหม ใช่ครับ ส่วนขั้นตอนการสอบสวนก็ดำเนินการต่อไป เพราะว่าตำ

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักนะคะ
และจะเชิญตัวมาสอบสวนอีกครั้ง
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพค่ะ
กู้ภัยก็นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
รอให้ญาติติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ตามพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ